ต่อไปนี้ปัญหาเรื่องของคนที่อยากลงทุน

แล้วก็ปลดล็อกเรื่องของศักยภาพในการลงทุน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ล็อกเวลาให้ทีม wealth เราโทรมา มันต้องกรอกเปิดบัญชีอีก

แอปพลิเคชันที่ให้คำแนะนำและช่วยวางแผนการลงทุน

ก็จะมีการแนะนำว่าให้ออกเพื่อจะไปเปลี่ยน

อื่นหรือที่เคยใช้อยู่

เปิดพอร์ตกับบลจค่ะแล้วก็ลอง หาข้อมูลจากเว็บไซต์อีกเหมือนกันก็คือวิจัยจิตตะค่ะหลายๆอันนะคะก็
ผสมผสานแล้วก็ลงทุนเอง แต่ด้วยความรู้ที่ยังไม่มากพอเนาะมันก็เหมือนการลองผิดลองถูกค่ะซึ่งก็ยังไม่ประสบความ
ฟินโนมิน่าเกิดจากจุดเริ่มต้นของแนวคิด
มองว่าการบริหารเงินลงทุนแบบเดิม

และวางแผนทางการเงินในทุกขั้นตอน

สโลแกนเราคือเอ่อถ้าเป็นภาษาไทย
ก็ปลดล็อกศักยภาพลงทุนในตัวคุณนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการให้ความรู้ปลดล็อกก่อน
ให้รู้ว่าทำไมถึงต้องลงทุน

ผมฝันอยากเห็นนะครับ คนไทยสักล้านคน

ส่งลูกเรียนได้อย่างที่ใจต้องการนะครับ
แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาของประเทศไทย

ปีหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยี่ยมแล้ว

จำนวนเงินที่ต้องเตรียมเนี่ยน้อยลงมาหลายเท่าเลย
แล้วมันเป็นไปได้หมดนะครับ
เครื่องมือวางแผนการเงินแห่งอนาคต
หรือล้านแรกเริ่มต้น ห้าพัน บาท
ลงทุนเริ่มต้น สามถึงสี่ แสนบาท

ดูแลการลงทุนประหยัดภาษี
ความเป็นกูรูเฉพาะทางของทีมงาน
และความเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์โนมูระ
ทำให้ฟินโนมิน่าได้รับความไว้วางใจ
ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สามพัน ราย
เปิดบัญชีลงทุนกว่า หนึ่งพัน ราย
เงินลงทุนกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน